วันพรุ่งนี้พายุลูกนี้ค่ะมีแนวโน้มที่จะสลาย
ตัวบริเวณประเทศเวียดนามค่ะแต่สิ่งที่เราต้องจับตาก็คือ

พายุลูกนี้จะเป็นจุดจบในการสลายตัว
นักวิชาการค่ะคาดการณ์ว่าแนวทางที่หนึ่งนะคะคุณผู้ชม
คือพายุลูกนี้ค่ะจะเคลื่อนตัวไปยังประเทศเวียดนาม
ขณะที่แนวทางที่สองคือพายุโกนเซินนะคะ
เคลื่อนตัวสลายบริเวณประเทศเวียดนามค่ะ
ซึ่งตามลักษณะแบบนี้นะคะจะทำให้ประเทศไทยของเรามีฝนตกหนักในสัปดาห์หน้าค่ะ

ถ้าเกิดบริเวณไหนนะคะรู้ตัวว่าอยู่บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยอย่าลืมรีบยกของขึ้นที่สูง
แล้วก็ระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากด้วยค่ะคุณผู้ชม
ส่วนวันนี้ค่ะไปดูภาพสวยงามที่ประเทศอังกฤษค่ะ
เพราะว่าเข้าใกล้ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ
แบบนี้ค่ะก็จะมีเทศกาลว่าวค่ะคุณผู้ชม
นี่คือเทศกาลว่าวแฟนซีนะคะที่จัดขึ้นในทุกๆปีค่ะ
ซึ่งปีนี้เขาบอกว่าว่าวที่ได้รับความนิยมที่สุดก็ยังคงเป็นว่าวรูปไดโนเสาร์และก็ดอกไม้นั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ